ไปดูค่ะคุณผู้ชมจอดรถกลางถนนคุณสืบสกุล
แล้วการจอดรถครั้งนี้ไม่ใช่กลางถนนธรรมดา
เป็นถนนแบบเนี้ยค่ะเนี่ย นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
ตอนที่รถขับเข้ามาคุณผู้ชมแล้วเห็นสภาพถนนไหม
ครับเป็นถนนที่กำลังก่อสร้าง นี่ค่ะ โอ้โห
มาจอดไว้แล้วแล้วยังไงอะไปต่อไม่ได้
มีคนมารับนะ แล้วหลังจากนั้นไปหมดเลยค่ะครับ
แล้วรถเนี่ยก็จอดอยู่แบบเนี้ยโอ้ มันเกิดอะไร
ตรงนี้พอดีหรือว่ารถเขายางแตกตรงนี้หรือเปล่าฮะ
มันไม่ได้เสียมันไม่ได้ยางแตกคุณสืบสกุลจริง
เขามีป้ายอยู่นะก่อนจะเข้ามาตรงนี้บอกว่าปิด
ตรงนี้ปิดการจราจรเพราะถนนกำลังก่อสร้าง
แต่เนี่ยยังขับฝ่ามาตอนนี้ในหัวคุณผู้ชมคิดอะไรบ้าง
เอ๊ะทำไมคนเขาถึงขับฝ่ามาเอาเมาหรือเปล่า
เกิดเหตุอะไรหรือเปล่า นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณตีสี่นะคะ ครับ
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขามากันสามสี่คนคือดูลักษณะแล้วเนี่ย
หลายคนเห็นคลิปก็บอกว่าโอ๊ยเมาหรือเปล่าเนี่ย
เออขับโตโยต้าคันนี้มาค่ะเข้ามาในป้ายห้ามเข้า
แล้วที่ตรงนี้มันเป็นที่ที่ก่อสร้างถนนอยู่ในหมู่บ้านสวนหอมหมู่สามที่อำเภอเมืองน่าน
ทีนี้พอขับมาแล้วด้วยความที่พื้นถนนมันยังไม่เสร็จถูกไหม
แล้วไปต่อไงก็ไม่ได้แล้วจอดทิ้งเอาไว้กลางแบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์มารับทีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยนะคุณผู้ชม
ไม่ใช่แค่ขับรถมาจอดอย่างเดียวมันมีความเสียหายด้วยอะไรเสียหายบ้าง
มีท่อระบายน้ำเสียหายสามท่อเพราะว่าฝาท่อระบายน้ำเนี่ยเสียบติดอยู่เนี่ยค่ะ
ใต้ท้องรถเลยเออนี่คือตอนกลางวันเราเห็นภาพชัดแล้วไง
เมื่อกี้มันยังเห็นไม่ค่อยชัดมันมืดมืดใช่ไหม โอ้เสียบทะลุเข้าไปแบบนี้นะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ทำยังไงพอมาตอนเช้า
ผู้รับเหมาเขาจะก่อสร้างถนนจะทำงานต่อก็ทำไม่ได้ผู้รับเหมาเองก็ต้องแจ้ง
ตำรวจแจ้งกู้ภัยนะคะประสานหาเจ้าของรถคันนี้หน่อย
ตั้งแต่แปดโมงครึ่งแล้วก็มีการประสานกันไม่เห็นมีใครมาสักทีนึง
จนคนงานเนี่ยจะเทปูนแล้วอ้าวก็เทไม่ได้อีกรอรอรอรอ
รอจนสิบโมงครึ่งค่ะเจ้าของรถมาแสดงตัว
ทีนี้ก็มีการขอให้คนงานช่วยหน่อยยกรถขึ้นจากถนนที่กำลังก่อสร้าง
เดี๋ยวผมจะเอาไปซ่อมส่วนค่าเสียหายต่างเนี่ยเดี๋ยวจะชดใช้ให้
ทีนี้คนที่ควบคุมการก่อสร้างก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าคนที่เขามาเอารถตอนสิบโมงครึ่งเนี่ยนะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าผมขับมาตามทางไม่ได้สนใจป้ายเตือนเลยว่ามีป้ายปิดการจราจร
ตรงนี้กำลังก่อสร้างถนนผมก็ขับมาแล้วก็มาเกิดเหตุติดแงกอยู่ตรงนี้เนี่ย
มาจนเมานั่นแหละผู้ควบคุมการก่อสร้างเขาคาดว่าเนี่ยนะคะ
ทีนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านสวนหอมคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
ผู้ช่วยเกรดกมลเกรดนานนท์เนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าเจ้าของรถคันนี้เนี่ยนะ
ขอให้คนงานที่สร้างทางช่วยกันยกรถขึ้นจากตรงที่มันติดตรงขอบท่อระบายน้ำหน่อย
พอยกขึ้นขอบถนนแล้วก็มีการคุยมีการเจรจากลายเกลี่ยค่าเสียหายกัน
ซึ่งทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าจะเตือนนะเวลาเห็นป้ายอะ
ป้ายที่แบบปิดถนนกำลังก่อสร้างต้องระมัดระวัง
เพราะไม่งั้นดูสิมันเดือดร้อนกันไปหมดคนงานก็ทำงานไม่ได้
ต้องช่วยกันยกรถขึ้นมาเนี่ยนะคะ แล้วเหตุการณ์นี้สรุปคือคนขับรถเก๋งเนี่ย
จ่ายค่าเสียหายค่าเสียหายประมาณเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
สามพันกว่าบาทแล้วทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้
ไม่ได้มีการแจ้งความนะเรื่องนี้ อืม ครับ